โค้งมาแล้วจ้าสำหรับตัวเลขงามจากเหล่าคนดังในวงการบันเทิงของเรางวดนี้
มาแต่เนิ่นมีเวลาให้ได้หาให้ได้ดูกันนะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้รวบตึงมาฝากคุณผู้ชมแล้วเริ่มกันที่เจ้าประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิม
พี่อ๋อมสกาวใจจ้านี่เลยตั้งใจจะโพสต์ภาพอวยคุณสามีที่ถ่ายรูปให้
เพราะเจ้าตัวเนี่ยเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าคุณหลัวเรียกจะถ่ายรูปให้
เมียรีบก็เกือบสะดุดถ้าผัวรีบคือรูปจะสวยสุด
ซึ่งต้องบอกว่าสวยจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งวิวทั้งคนทั้งรถดีไปหมด
แต่เหล่าชาวเน็ตหรือจะเป็นเหล่าพวกเราเนี่ยแหละนะโฟกัสที่อะไรคนเหรอวิวเหรอเปล่าเลย
ตัวแม่เรื่องนักเสี่ยงโชคเขาโพสต์ภาพหน้าป้ายทะเบียนรถจะให้โฟกัสอะไรล่ะ
ถ้าไม่โฟกัสเลขป้ายทะเบียนรถคุณผู้ชมเห็นไหมเลขอะไร
ถูกต้องค่ะว่าแต่รถใครไม่รู้แต่ชาวเน็ตนักเสี่ยงโชคอย่างเราจดเรียบร้อยจ้า
หนึ่งห้านะคุณผู้ชมนะทดไว้ในใจนะจ๊ะเช่นเดียวกับพี่กบประพัสราคุณผู้ชม
ยืนโพสต์ท่าสวยสวยถ่ายรูปอยู่ที่หน้ารถเหมือนกันชาวเน็ตเขาก็ตาไวตาดีเห็นไหม
ป้ายทะเบียนรถอะไรเอ่ยจรเจ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดสี่ตัวเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นเจ็ดสี่สี่เจ็ดหรือเปล่า
ว้ายก็น่า ใช่ค่ะแต่ยังไม่หมดนะเพราะพี่กบเนี่ยเขาพาไปส่องดูความงามของรถอีกคันนึง ได้อีกนะ
แล้วชาวเน็ตก็ตาไวเหมือนเดิมเลยแอบส่องป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เว้นคุณผู้ชมค่ะ
เลขที่ออกก็คือเจ็ดพอพานหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนี้คือเลขป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะคุณผู้ชมนะมีเลขเจ็ดอีกแล้ว
พี่กบมาลุคนี้เท่ดีนะ เท่ดีนะดูดีนะว่าแต่นานๆเนี่ยเห็นพี่กบแต่งตัวแบบนี้ปกติ
พี่กบใส่ชุดไทยเข้าวัดเข้าวามาลุคแบบนี้ก็กล้าวใจไปอีกแบบนะคะ
ส่วนแม่ฮายอภพรค่ะเอาบุญมาฝากจ้าสาธุนะคะเมื่อวานเนี้ยแม่ฮายเนี่ยเขาไปเหมาปลาหน้าเขียง
เพื่อนำมาปล่อยที่ท่าน้ำคุณผู้ชมแม่ฮายเนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบปล่อยปลามากมากเลยนะ
ก็เลยเหมามาทุกกระบะเลยค่ะทั้งปลาไหลปลาช่อนแม่ฮายบอกไม่กล้าจะเลือกจะปล่อยตัวไหนตัวไหนเลย
คืออยากจะปล่อยให้มันทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวตัวที่ไม่ได้ไปเนี่ยมันจะน้อยใจ
เหมามาขนาดนี้ทำบุญไปหมื่นกว่าบาทค่ะรวมปลาที่ปล่อยไปเนี่ยโอ้โหหลายร้อยตัวเลย
หลังจากทำบุญแล้วเนี่ยกลับมาถึงบ้านแม่โชคมาเกยเลยค่ะคุณยายแม่ของคุณพี่ฮายเนี่ยแหละค่ะ
มาบอกลูกสาวว่า เนี่ยฉันนอนกลางวันฉันฝันเห็นเลขอะเลขอะไรรู้ไหมจ๊ะสี่เก้าเอาล่ะฉันว่าฉันชอบ
ชอบจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยจ้า
แต่กูก็ไม่ได้ซื้อ งวดเนี้ย ไม่ง่วง กลางวันมันนอน นอนมากลางวันนอนหลับ ดูดตาม ง่วงแล้วเหรอ อยู่ไหน อะ อ่า
เป็นสี่เก้า อืม มองเห็นเหรอ เห็น

อะไรนะเจ็ดสี่เก้าเหรอ อ๋อ นั่นน่ะดิ สี่เก้า
เห็นสี่เก้าหรอ อ๋อเห็นสี่เก้าหรออุ๊ยตายแล้ว
ไปได้ยินมาจากไหนอะดูคลิปเดียวกัน
พูดเป็นแบบนั้น เอาล่ะคุณผู้ชม ก็พูดไปแม่

ปิดท้ายกันที่คนนี้ค่ะตั๊ชนะชัยนะหนุ่มลูกทุ่งเสียงดีเขาไปออกงานไหนก็พาลูกชายคนนี้ค่ะ
ไปนำโชคด้วยทุกครั้งเลยพ่อก็ร้องเพลงไปนะส่วนลูกชายก็อวดความน่ารักพร้อมกับทำหน้าที่สำคัญ
ทำอะไรรู้ไหมจ๊ะ อะไรจ๊ะ รับติ๊บจ้ารับติ๊บบนหน้าเวทีจากพ่อแม่พี่น้องเนี่ยแหละนะคะ
แต่ตัวเลขมันอยู่ตรงนี้ค่ะร้องเพลงเสร็จเขาทำไงรู้ไหมเขาไปล้วงหายขอโชคขอเลขกันหน่อย
ลูกชายหนุ่มตั๊ดไม่ทำให้ผิดหวังล้วงเลขสวยมาฝากแฟนกัน
เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะคะว่าน้องจะล้วงได้เลขอะไรบ้างจ้า คนคนมันตัวทัว ได้เลขอีหยังเอาไปพ่อเบิ้งแปดเอาลงไปไหม คนไหมคนไหมจับไหมมานี่ เลขแปดอะ ทหารฝ่ายเจ็ด เลขเจ็ดเอา
คนไหมคนคนดูทัวร์คนดูทัวร์ ครับ จับ นี่คืออะไรเนี่ยเลขหนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง เห็นไหม

คุณผู้ชมจดทันไหมดิฉันจดไว้แล้ว
ไม่ใช่เหรอที่แม่พี่ฮายบอกสี่หกเอาอีกแล้ว

นะเลขเก้ากับเลขหกก็อาจจะเป็นเลขเดียวกันก็ได้
หรือว่าบอกผิดอาจจะแบบมีสลับกันหรือเปล่า

ดวงใครดวงมันคุณผู้ชมค่ะพอหอม ปากหอมคอ ค่ะ